ภาพหนึ่งจะให้ดูแล้วก็เชื่อลึกว่าร้อยทั้งร้อย
ถ้าเกิดว่าภาพภาพนี้เกิดกับหัวอกลูกผู้หญิง
คงไม่มีใครโอเคค่ะ ทำไมแหว่งไปอย่างนั้นน่ะ
มันหลุดร่วงไปเลยอะ จากผู้หญิงที่เคย โอ้
ผมยาวสลวยสวยเก๋นะคะเนี่ยค่อยค่อยหลุดร่วงหลุดร่วง
สุดท้ายต้องตัดสินใจโกนทั้งหัวเลยอะค่ะมัน เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นนะ คุณ
ข่าวนี้บอกไว้เลยนะคะผู้ชายดูได้ผู้หญิงดูยิ่งดีค่ะ
เพราะว่าเรื่องราวเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
เธอเอาเนี่ยภาพของเธอที่ผมค่อยหลุดร่วงเป็นกระจุกแบบนี้
ดูสิคะอันนี้หลุดร่วงมานะเอามาโพสต์ในเฟซบุ๊คค่ะ
เอามาเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์เออเธอบอกว่า ลูกผู้หญิงใครก็ตาม
ใครที่จะเลือกร้านเสริมสวยเพื่อไปทำผมนะครับ
เลือกร้านที่ไว้ใจได้ เพราะเลือกร้านผิดชีวิตเปลี่ยน
เปลี่ยนจริง พอจะเข้าใจเส้นเรื่องไหม อะทีนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เธอบอกว่าไปร้านทำผมร้านหนึ่งแล้วก็มาเจอแบบนี้คงเข็ดไปอีกนาน
ใครที่ชอบทำผมต้องดูข่าวนี้ไว้เป็นอุทหรณ์
เราลงพื้นที่ไปเลยค่ะสำหรับคนโพสต์ชื่อว่าคุณเหม๋ยนี่ค่ะ
คุณเหม๋ยหรือว่าชื่อจริงก็คือคุณปณิดาเถากลาง
เธอเป็นคนโพสต์เองแล้วเธอเป็นคนให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเราเองนะคะ
เล่ารายละเอียดให้ฟังถี่ยิบเลยบอกว่า
เธอไปยืดผมร้านร้านหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากนั้นล่ะค่ะคุณผู้ชมเอาเริ่มแล้ว

ผมเริ่มร่วงผมเริ่มร่วง
ตอนแรกคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่
พอผ่านไปหนึ่งเดือนไอ้ผมที่ร่วงเนี่ย
มันร่วงเยอะขึ้นเท่ากับกระจุกเหรียญห้าบาทอะก๊อฟ
เป็นกระจุกอะค่ะ ใช่ เป็นวงก่อนเนอะ
คราวนี้ไอ้ที่บอกว่าจากปกติมันเริ่มไม่ปกติแล้ว
เพราะว่าร่วงนานนับเดือนแล้วร่วงทีนึงเป็นกระจุกเหรียญห้าบาท

หมอบอกว่าแพ้สารเคมีอย่างรุนแรง
ตัดสินใจไปซื้อแชมพูรักษาผมร่วงมาใช้
แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น
สุดท้ายตัดสินใจโกนทั้งหัวเลย

บางคนก็บอกว่าผู้หญิงเนี่ยคิ้วคือมงกุฎของใบหน้า
แต่ดิฉันว่าผู้หญิงเนี่ยผมนะคะ

ผมเนี่ยจะเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจนะคะ
ทีนี้เธอบอกว่าพอเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นเนี่ย
อยากเอาเรื่องราวของเธอออกมาให้ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน
แล้วก็เป็นการรับรู้เป็นการทั่วไป
เล่าต่อค่ะเธอเล่าต่อบอกว่าสาเหตุเนี่ย
คาดว่ามาจากน้ำยายืดผม

ช่างได้ชะโลมน้ำยายืดแล้วขอออกไปกินข้าวกับเพื่อน

เพราะว่าน้ำยาโกรกสีผมหรือว่าน้ำยายืดผมเนี่ย
เขาจะต้องมีระยะเวลานะคะ

อยากให้ฟังข่าวนี้ให้จบจริงเพราะถือว่าเป็นอุทหรณ์
แต่ว่าช่วงนี้เคารพทงชาติคุณเหม๋ยเล่าให้ฟังต่อบอกว่า
ผมเธอที่ร่วงตอนแรกที่บอกว่าร่วงทีละเล็กละน้อย
แล้วหลังจากนั้นร่วงเป็นกระจุกเท่ากับเหรียญห้าบาท
เธอคาดว่าน่าจะมาจาก จากการที่เธอไปยืดผมที่ร้านเสริมสวยร้านหนึ่ง
เนื่องจากว่าวันที่ไปยืดผมเนี่ยช่างได้ใช้น้ำยาเนี่ยนะคะชะโลมไว้ให้
น้ำยายืดผมแล้วก็ออกไปกินข้าวกับเพื่อน
เราก็ถามว่านานสักประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
เธอบอกว่าคิดว่านานหลักชั่วโมงนะคะ

เพราะตอนนั้นเธอเองก็หลับไปนานตื่นขึ้นมาอีกทีช่างมาพอดี

คุณเหม๋ยบอกว่าร้านกลับปฏิเสธความรับผิดชอบอ้างบอกว่าสาเหตุ
ถ้าเกิดว่ามาจากน้ำยายืดผมจริงก็ต้องร่วงตั้งแต่สามวันแรกแล้วสิ
ลูกค้าคนอื่นไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย

บอกว่าก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อดีนะคะ
ตัดสินใจนำเรื่องราวมาโพสต์ลงในโซเชียล
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับลูกผู้หญิงให้ระมัดระวัง
จะได้ไม่ต้องมีชะตากรรมเดียวกับเธอ

แต่แช่อย่างนั้นสามชั่วโมงมันกัดหนังศีรษะแย่
หนังศีรษะจะดูแบบถลอกถลอกหน่อยนะ
ทุกวันนี้เธอบอกว่ายอมรับเลยนะคะว่าสูญเสียความมั่นใจไปมาก
ไม่กล้าที่จะส่องกระจกมองหน้าตัวเอง
เป็นกำลังใจให้คุณ ปณิดาด้วยนะฮะหวังว่าจะสามารถรักษาได้แล้วก็ปลูกผมให้ผมขึ้นมาแบบปกติได้นะ อย่างไรก็ตามเนี่ยโอ้โหร้านน่าจะแสดงความรับผิดชอบสักนิด เออครับ อืม